ซิ่งฮะแก๊งป่วนเมืองเขาขี่รถกันไปแล้วก็ส่งเสียงดัง
ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจตำรวจออกไปตรวจสอบ

เขาขี่รถย้อนสอนหลบหนีตำรวจแล้วไปเฉียวชนกัน
งานนี้มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตาย
คุณผู้ชมคุณขวัญครับนี่คือหนึ่งในคนที่เจ็บสาหัสครับ
ขี่รถหลบหนีตำรวจแล้วต่อมาเขาสิ้นใจตาย
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาประมาณตีสองนะครับ
นายเรืองศักดิ์อายุ ยี่สิบห้า ปี เบนจเพศพอดิบพอดีเลยฮะ
เจ็บสาหัสตอนแรกที่ไปถึงเนี่ยนอนอยู่กลางถนนนะครับ
นี่คือถนนเพชรเกษมครับขาเข้ากรุงเทพในพื้นที่
ตำบลท่าตลาดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจนำตัวส่งรักษาต่อโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิต
อกจากนี้คุณเห็นชิ้นส่วนต่างบนถนนไหมฮะ
เศษเล็กเศษน้อยมีรถล้มกลิ้งนั่นน่ะ
มีเศษชิ้นส่วนของมอเตอร์ไซค์พังเสียหาย
แล้วมีมอเตอร์ไซค์อีกสี่คันล้มระเนระนาดอยู่กลางถนนฮะ
มีคนตายมีรถเสียหายมีคนเจ็บอีกหกคน
ทยอยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย

กำลังตรวจตราความเรียบร้อยอยู่บนถนนเพชรเกษม
ระหว่างนั้นได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่า
มีวัยรุ่นขี่รถป่วนเมือง
สร้างความเดือดร้อนรำคาญอยู่ในพื้นที่ย่านพุทธมณฑล
ขี่รถกันมาประมาณ หกถึงเจ็ด คัน
บางคันขี่โดยการใช้เท้ายันนะฮะ ค่ะ

พอตำรวจเห็นก็เลยพยายามจะขี่รถไล่ตามไป

หนีหายแตกกระเจิงกันไป
อกจากนี้นายเรืองศักดิ์ไม่หยุดรถไม่พอ

แล้วจู่กลับรถขี่ย้อนสอน
จังหวะที่กลับรถขี่ย้อนสอนเพื่อกะว่า

จังหวะนั้นไปเฉียวชนกับรถคันอื่น

คู่กรณีเองก็บาดเจ็บนะฮะ

ซิ่งรถป่วนเมืองบาดเจ็บและมีคนตายนะ
ตำรวจเองก็บาดเจ็บอีกสองนาย

ส่งตัวคนเจ็บไปรักษาที่โรงพยาบาล
ตอนนี้อาการปลอดภัยกันหมดแล้วนะครับ
ตำรวจจะตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ